อันนี้ครับรถบรรทุกเนี่ยคุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมมันจะมีบังโครน
บังโครนอยู่แถวล้อไอ้คันนี้โอ้โหบังโครนมาสมิดหมดเลย
แล้วมันไม่เห็นเลยว่าไฟเลี้ยวจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
คันที่ขับตามมาจะเอายังไงดีอะลองไปดูหน่อยฮะ
โอ้โหจะยาวจะใหญ่ไปไหนเนี่ย ค่ะ ปิดหมดเลย โอ้โหนี่ฮะ
คุณผู้ชมฮะนานนานทีจะเห็นบังโครนยาวขนาดนี้ เป็นสองคันนะครับ อ้อ
บรรทุกพ่วงสองคันขับอยู่เลนขวาบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดนครนายก

คือฝุ่นตลบก็เรื่องหนึ่งละ แล้วบังโคลนมันใหญ่ขนาดนี้มันบัง
ทั้งทะเบียนทั้งไฟท้ายไฟเบรกเอาแล้วคนขับตามหลังมา
ทำยังไง ปวดหัวเลยคุณผู้ชมฮะหัวจะปวดเพราะไม่รู้ว่า
หรือจังหวะเบรกไฟเบรกมันขึ้นมาก็ไม่เห็นนะสิ
เออ แล้วเมื่อกี้ไฟที่มันขึ้นมาสีน้ำเงินน้ำเงินนี่เอาจริงมันก็เป็นไฟที่ผิดกฎหมาย

เขาก็อยากจะวอนตำรวจนะวอนตำรวจตรวจสอบด้วยการติดบังโคลนแบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่า
เพราะทำแบบนี้มันบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของรถที่ตามหลังมาครับเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุเลยฮะ

แล้วเอาจริงนะสมมุติเกิดว่ามีรถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์ขับไปข้างเนี่ยมันอาจจะเกี่ยว
แล้วเกิดอุบัติเหตุล้มไปเอาล้อเหยียบทับมีคนตายกลายเป็นเหตุขึ้นมาอีก
ใช่ครับคลิปนี้ก็ถูกโพสต์ลงในเพจควายเอ้ยนะฮะ
คุณผู้ชมลองไปติดตามดูเพจนี้นี่ก็จะเห็นคน ไทยขับรถแปลกๆเยอะเลยนะฮะ ค่ะ เออ
อีกเพจนึงครับควายหลุดถนนโพสต์เหตุการณ์ที่รถบรรทุกที่มีบังโคลนขนาดใหญ่เหมือนกันเลย

เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งย่านสุเวนทวงอันนี้ในกรุงเทพครับ
ชาวเน็ตก็ถามเลยคอมเมนต์ถามเลยเฮ้ยตำรวจไม่จับเหรอ
ทำแบบนี้เนี่ยโอ้โหเห็นกันเกลื่อนถนนเลยนะ
รถบรรทุกแล้วใช้บังโครนยาวแบบนี้ครับ
อีกคลิปหนึ่งมีมีการแชร์เหมือนกันเป็นรถบรรทุกดินหกล้อคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
บรรทุกดินหกล้อเนี่ยกองนูนสูงท่วมหลังรถบรรทุกไม่พอ
ยังไปติดบังโคลนขนาดใหญ่ล้ำออกมานอกรถครับ เหรอ?
ก็บังทัศนวิสัยไปเกินกว่าครึ่งเลนของถนนอีกฝั่งหนึ่งอะ
โอ้รถข้างหลังก็ไม่กล้าแซงเลยฮะ แล้วมันก็เสี่ยงอันตรายด้วย ค่ะ
นี่นี่อันนี้นะ อุ้ย เอ๊ะหรือว่าตอนนี้มันเป็นเหรอ นี่ครับ
มันเป็นเทรนด์เหรอเรื่องการทำแบบแต่งบางคนใหญ่
เออแฟนข่าวไทยรัฐคนไหนเคยขับรถบรรทุกนะแล้วมีความ รู้เรื่องบังโคลน เออ
บอกมาหน่อยว่า บังโคลนยาวๆแบบนี้มีประโยชน์อันใด ค่ะ
เออคือเราเข้าใจแหละเรื่องแบบกันโครนกระเด็นแต่ถ้าเกิดว่าพอมันใหญ่
มันยาวขนาดเนี้ย อืม อาจจะต้องคำนึงถึงคันอื่นด้วยนะ
เพราะเราไม่ได้ขับรถบนถนนคันเดียวไงฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด ค่ะ
มิถุนาที่ผ่านมานี่เองครับบนถนนสายรองเส้นระหว่าง
ล่าสุดก็มีคนร้องเรียนไปแล้วนะร้องเรียนไปที่สำนักงานขนส่งสกลครับ
แล้วก็เจ้าของรถบรรทุกหกล้อแล้วนะ
มีการเรียกตัวมาปรับเปรียบเทียบปรับแล้วครับ
ในส่วนกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วก็ถอดบังโครนออกแล้ว

แล้วค่อยเอารถบรรทุกไปตรวจสภาพรถ
ที่ขนส่งจังหวัดสกลครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
นอกจากนี้ยังตรวจสอบพบรถบรรทุกที่มีการกระทำความผิด
เหมือนเหมือนกันเนี่ยสามคันครับ
ตำรวจเขาก็เลยออกใบสั่งให้เอา รถไปแก้ไขซะ ค่ะ
ภายในวันศุกร์นี้ครับก็คือภายในวันพรุ่งนี้แหละ
เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ค่ะ